ต่อกันที่ข่าวนี้ถามคุณผู้ชมกันหน่อยว่าความรักของคุณผู้ชมเป็นแบบไหน
ความรักของผู้ชายคนนี้รักคือการครอบครองค่ะ
ผัวคนนี้เป็นคนที่หึงโหดมากเขาบอกว่าเขารักเมียมาก
บุกควงปืนไปตามเมียถึงบ้านพ่อตา
ชนิดที่ว่าเมียนี่นะหนีตายเป็นไงเป็นการกระโดดลงคลองมาแล้ว
งานนี้เมียจะรอดหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้จะจบยังไงไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
กูกูเดี๋ยวก็กลัว กลัวไอ้เลย มันเงี้ย ตัวต่อมันเงี้ยเพิ่นมันเงี้ยเพิ่น ยังมันใส่แบบคิดเดียวมือนี่คอยพิษเต็มมือกูเลยละ ผิดก็ยังไม่เฮ็ดเงี้ยเพิ่นเฮ็ด
ได้ยินไหมอ้อนวอนก็แล้วอะไรก็แล้ว
เสียงผู้ชายคนนึงยังไม่ได้ลดความร้อนในใจเขาเลย

ผู้ก่อเหตุเนี่ยนายสุพัฒน์สุทธิชุมนะคะ
อายุสี่สิบปีแล้วก็คือตัวสามีเนี่ย
บุกไปที่บ้านภรรยานะคะอยู่ที่ตำบลลาดยาง
อำเภอลาดยางจังหวัดกาลสินใช้ปืนเนี่ย
มขู่ทำร้ายภรรยาก็คือนางสาวพรพิรุณ
ภูปังอายุสามสิบเจ็ดปี คือในคลิปเนี่ย
อาจจะมองไม่ชัดแต่จะบอกให้ว่าเขาทำอะไรอยู่
เขาใช้ปืนจี้ที่หัวนะคุณผู้ชม
จี้หัวเมียเขานี่แหละค่ะให้ขับรถจักรยานยนต์
กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกันโดยสามีเนี่ยซ้อนท้าย
แต่จังหวะผ่านถนนข้างคลองบ้านดอนยุงน้อยค่ะ
ฝ่ายเมียเนี่ยใจเด็ดเป็นตายเอากันว่า
ตัดสินใจขับรถลงคลองไปเลยค่ะแล้วก็กระโดดว่ายน้ำข้า
คลองหนีไปไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อนกลัวว่าผัวตัวเองเนี่ยจะตามกลับมาอีก ก็นึกว่านายสุพัฒน์ผัวนี่นะจะหยุดเพียงเท่านี้แต่ไม่ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นนายสุพัฒน์เนี่ยนะ
ย้อนกลับไปที่บ้านของนางสาวพรพิรุณอีกครั้ง
เพราะว่าอะไรคิดว่าข้ามคืนมาแล้ว
คงกลับบ้านครับคราวนี้ไม่เจอเมียค่ะ
แต่ไปเจอกับนายวิเชียนละครพลอายุห้าสิบหกปี
คนนี้เป็นพ่อตาแล้วก็ด้วยอารมณ์โกรธนะคุณผู้ชม
นายสุพัฒน์ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ทักทายอะไรเลย
ชักปืนยิงเปรี้ยงใส่พ่อตาทันที
กระสุนเนี่ยเฉือนหัวไหล่ซ้ายพ่อตาไปนิดหนึ่ง

กราฟิกให้ดูจำลองเหตุการณ์นะ พ่อตายก็
พ่อตาก็วิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านคุณผู้ชม
ยังไม่หนำใจยิงพ่อตาเสร็จแล้ว
นายสุพัฒน์เนี่ยแทนที่จะกลับไปก่อเหตุซ้ำค่ะ
เอาไงดีจุดไฟเผาบ้านพ่อตาซะเลย
เสียหายบางส่วนเดชบุญเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับทันนะคุณผู้ชม
ทางด้านนายสุพัฒน์นี่นะหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะ
เดินถือปืนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละ

ตำรวจเข้าพูดจาเจรจาเกลี้ยกล่อมให้วางปืน
แต่ว่านายสุพัฒน์ไม่ยอมค่ะ
ยกปืนยิงใส่ตำรวจทันที
กระสุนนี่นะถูกรถสายตรวจหลายนัดเลย
คือเขาอาจจะไม่แม่นปืนแต่เขามีปืนไงคุณผู้ชมแล้วยิงไม่หยุดด้วยแล้วสติเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยตอนนั้นนะฮะ ตำรวจทำยังไงจวนตัว
ก็เลยชักปืนยิงสวนกลับไป
แต่ว่าตำรวจเขาแม่นกว่าไง
คมกระสุนพุ่งใส่ร่างนายสุพัฒน์สี่นัดบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะนางสาวพรพิรุณ
หรือว่า ภรรยาผู้ก่อเหตุนี่นะเล่าว่าตัวเธอกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
อยู่กินกันมาประมาณสามปีมีลูกด้วยกันนะคุณผู้ชมหนึ่งขวบหนึ่งคน
สามีเนี่ยอารมณ์ร้อนมาอย่างนี้ตลอดเลยขี้หึงขี้หวงชอบโทรตามโทรจิกตลอด
มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยสุดท้ายแยกกันอยู่แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
ถามว่าเธอรู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะ
เพราะว่ายังไงอย่างน้อยเขาก็เป็นพ่อของลูกเหมือนกัน
แล้วพ่อเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บสามีก็เสียชีวิต
เรื่องนี้ไม่มีอะไรดีเลยคุณผู้ชมขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวด้วยนะคะ
ก็มีแต่เสียกับเสียเนาะนะครับ